ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก
คนมีคู่เป็นจังหวะดีที่จะสละโสด
คู่ครองหรือหุ้นส่วนที่อยู่ห่างไกลกัน

โสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความรักและความสนใจ
สุขภาพจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย
ที่เกิดจากระบบทางเดินอาหาร อาหารเป็นพิษ
และเรื่องระบบทางเดินหายใจ
ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย
การเงินเป็นช่วงขาขึ้น
มีโอกาสซื้อหาสิ่งของถูกใจทำให้มีเงินเก็บออมไว้ใช้บ้าง
แต่ก็มีเกณฑ์ของรายจ่ายสูงพอสมควร
ควรจะช่วยเหลือคนรอบข้างเพื่อเป็นการสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง
การงานเป็นจังหวะขาขึ้น
ขยายกิจการที่ทำอยู่จะต้องเหน็ดเหนื่อย

มีการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
คนที่ยังว่างงานมีความหวังที่จะได้งาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์